เป็นเหตุการณ์หิวจนตายฮะหลายคนบอกเฮ้ยมันต้องเป็นทวีปแอฟริกาหรือเปล่า
รอบนี้ลักษณะใกล้เคียงกันคือหิวคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยหิวจนตาลาย
จากนั้นเป็นลมเป็นลมแล้วหมดสติวูบเสียชีวิตกลางทุ่งนาตัวเองฮะ

ไปกินข้าวเช้าเนอะ แล้วออกจากบ้านกี่โมงครับ
เช้ามืดสองโมง
มายามรอบยามอะไร รอบนี้ ดักปลา อ๋อดักปลา
อันนี้เพื่อนบ้านญาติญาติพยายามจะช่วยอธิบายนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ผู้เคาะร้ายคือลุงสุวรรณตะกุดเงินอายุหกสิบเจ็ดปีสภาพศพเนี่ย
เห็นลอยนะมือแกมือแกเหมือนเกร็งขึ้นมา
เกร็งเท้าเกร็งนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่ของหมู่๒
ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ตรงจุดนี้ห่างจากตัวที่เป็นชุมชนที่เป็นหมู่บ้านประมาณสักห้ากิโลเมตร
ตำรวจในพื้นที่ตำรวจมาแพทย์มาแต่ตอนจะเข้ามาเนี่ยขับรถมาไม่ได้นะ
พื้นที่มันทุลักทุเลมากต้องนั่งรถข้างหลังรถไถ
ต้องนั่งรถไถกันเข้ามากลางทุ่งนามาตรวจสภาพศพของลุงสุวรรณ
แล้วก็มาพร้อมกับญาติของลุงสุวรรณนะครับยัง
อย่างลูกสาวลุงสุวรรณคุณพิมพ์ทองเทศไทยอายุสามสิบเจ็ดปีอธิบายใหม่หมดเลยฮะ
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากเรื่องตอนเช้า
ตอนเช้าเนี่ยกินข้าวจากบ้านหกโมงเช้าแล้วนะก็มาที่ทุ่งนา
หลังจากนั้นมาช่วงกลางวันโดยปกติลุงสุวรรณต้องกลับมากินข้าวที่บ้าน
แต่วันที่เกิดเหตุเอ้าลุงสุวรรณไม่กลับพ่อไม่กลับ
เมียก็เป็นห่วงลูกก็เป็นห่วงก็เลยให้ญาติญาติเนี่ยนั่งรถไอ้รถไถเนี่ยมาดูที่ทุ่งนา
พอมาดูที่ทุ่งนามันจะมีขนำเล็กๆหาไม่เจอ หาลุงสุวรรณไม่เจอเดินหาให้ทั่วนาเลยครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมาเจอเกร็งเนี่ยมือเกร็งเสียชีวิตแบบนี้
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีคุณพิมพ์ทองยืนยันคุณพ่อไม่มีโรคประจำตัวนะ
และแข็งแรงมากสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากความหิว
ความหิวจัดผสมกับความร้อนจัดเอาใหม่นี้
หิวคือสภาพของลุงหิวจัดและอากาศมันร้อนจัดฮะ
ทำให้คุณพ่อเป็นลมเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้
เตรียมนำร่างของลุงสุวรรณเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปครับ